ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าเกิดจากการไม่ถูกกันไม่ชอบกันหรืออะไรเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านกันเนี่ยแหละค่ะ
หลานชายคนนึงโพสต์ภาพคุณตาของตัวเองในวัย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี
เลือดอาบเลยคุณผู้ชมโดยเขาเล่าเรื่องให้ฟังว่าคุณตาแกมีอาการหลงลืมแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านข้าง
ถูกคนในบ้านนั้นที่ไม่ถูกกันกับแม่ของเขาทำร้ายทันที
นี่เขาก็โพสต์เลยบอกเนี่ยขอถามหน่อยครับคนแก่อายุเจ็ดสิบแปดสิบหลงจำความไม่ได้เดินไปทั่ว
หลงไปเข้าบ้านข้างที่ไม่ถูกกันกับแม่ผม คุณทำด้วยอะไรจิตใจเนี่ยทำร้ายตาเนี่ย
คือเขาก็เล่ารายละเอียดนะว่าเอาอะไรทำร้ายเอาไม้หรือเอามีดมาตีก็ไม่รู้
คือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถูกกับคุณตานะไม่ถูกแต่ไม่ถูกกับแม่เขาใช่แม่เขาก็คือลูกสาวคุณตานั่นแหละ
แต่ก็ไปทำร้ายคุณตา เออเนี่ยขออนุญาตเบลอนะคุณผู้ชมเพราะมันก็มีบาดแผลเห็นเห็นอยู่ใช่ไหมนั่นน่ะ
เนี่ยคุณตาแกหลงเข้าไปในบ้านข้างอะแล้วรู้อยู่แล้วแหละว่าบ้านข้างเนี่ยไม่ถูกกับแม่ผม
แต่มันใช่เหรอที่ต้องเอาอาวุธบางอย่างมาทำร้ายตาจนเลือดออกหัวออกหน้าขนาดนี้
แถมก่อนหน้านี้ตายังเคยโดนหยิกโดนบิดเนื้อจนบาดเจ็บด้วย คือบ้านติดกันมีสังกะสีเป็นกำแพง
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประจวบคีริขันค่ะ คนก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะนะ
หลานชายคนนี้ก็ไปตอบคอมเมนต์ด้วยบอกว่าตอนนี้แจ้งความกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
คนส่วนหนึ่งเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอุ้ย ตาแกก็แก่แล้วอะไม่น่ามาทำร้ายกันแบบนี้
แต่อีกส่วนหนึ่งเริ่มมีภูมิคุ้มกันแล้วกับการตามข่าวในโลกโซเชียลบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ขอรอดูก่อน

ขอรอดูเรื่องให้มันกลมๆก่อนว่าเอ๊ะทั้งหมดทั้งมวลมันมันมีอะไรยังไงบ้างมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังหรือว่ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมไหมขอยังไม่ออกตัวแรง อืม
ทีมข่าวเราก็เลยติดต่อไปยังหลานชายคนนี้ค่ะว่าเรื่องราวเป็นยังไงแล้วก็ได้คุยกับหลานสะพ้ายด้วยนะเพิ่มเติมก็บอกว่า
คุณป้าข้างบ้านอะคนข้างบ้านเนี่ยเป็นคุณป้าอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีแล้วไม่ถูกกับแม่มานานแล้วในเรื่องของที่ดินที่บ้านเลยตัดสินใจเอารั้วสังกะสีมากั้นเอาไว้
แต่ด้วยความที่คุณตาแกหลงหลงลืมๆแล้วอะค่ะแกก็เดินเล่นอยู่ในบริเวณบ้านอะเนาะเดินไปเดินมาแถวนั้นทุกวันเผอิญวันเกิดเหตุอะเดินเข้าไปในรั้วป้าข้างบ้านค่ะแล้วก็ถูกอาวุธบางอย่างทุบตีทันที
ล่าสุดตำรวจก็ลงพื้นที่ด้วยนะคะไปแจ้งความป้าข้างบ้านข้อหาทำร้ายร่างกายและพยายามฆ่า ป้าข้างบ้านก็บอกว่าแจ้งเลยเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาบุกรุกกลับด้วย อ่า
ทีนี้ ลูกสาวคุณตาหรือว่าคุณแม่ที่ไม่ถูกกับป้าข้างบ้านเนี่ยนะ ก็เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าน้องสาวเห็นเหตุการณ์พอดีเลย แล้วก็ตะโกนมาในบ้านดังลั่นเลยบอกพ่อถูกตีส่วนพ่อเองก็รีบวิ่งหนีออกมาหลังเกิดเหตุก็เลยรีบพาคุณพ่อไปหาหมอค่ะเรื่องต่อจากนี้เธอบอกเลครับ ยว่าก็จะให้เป็นไปตามกระบวน
การยุติธรรมของศาลก็แล้วกัน อืม ถึงแม้คุณตาเขาจะบุกรุกจริงแต่ว่าก็ไม่ควรจะตีทำร้ายเขาหรือเปล่าล่ะเอออายุก็เจ็ดสิบแปดสิบแล้วอะ นะครับคนสมัยนี้ก็อารมณ์ร้อนกันมากขึ้น นะฮะวันนี้วันศุกร์แล้วใจเย็นลงครับจะได้มีความสุขพรุ่งนี้ก็วันพระใหญ่เข้าวัดทำบุญดีกว่านะ ฮะ แค่หลงหลงลืมลืมอะเนาะ ก็ต้องดู บริบท ว่ามันเกิด อะไร ขึ้น อืมนั่นน่ะ ใช่อืม